ท่านผู้ชมครับตามเรื่องนี้อีกหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
เพราะว่าวันนี้เราได้คุยนะครับได้คุยกับน้องปอนะฮะ
หญิงสาวที่ถูกอดีตสามีเนี่ยใช้ปืนแล้วก็จี้นะ
ขู่บังคับพาตัวไปหายไปห้าวันได้นะครับสามีที่ชื่อว่าในบอยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ไปควบคุมตัวกันได้เรียบร้อยช่วยกันได้เรียบร้อยนะครับ
โอ้โหแต่ต้องบอกว่าสภาพใบหน้าของเธอเนี่ยแล้วสิ่งที่เธอเล่ากับเราในวันนี้เนี่ย
มันคนละเรื่องกับที่ในบอยบอกกับตำรวจ ใช่ในบอยก็อ้างไปเรื่อย
อ้างว่าฝ่ายหญิงเองไม่ยอมกลับบ้านยังรักผมอยู่ยังอยู่เป็นอยู่เป็นห่วงผม
ไม่ยอมให้ผมมอบตัว นอนกอดผมตลอดด้วยซ้ำนะฮะ
นี่คือน้องปอนะฮะคุณระวีการแก้ววิจิตไปคุยด้วยแต่ว่าเดี๋ยวย้อนไปดูภาพเมื่อคืนนี้อีกครั้งหนึ่งก่อน
นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องราวของน้องปอแบบเต็มๆอีกทีนึง โอ้โหดูแผลน้องปอนะคะ
สภาพบาดแผลทั้งหลายนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจไปช่วยน้องปอมาได้จากโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ในบอยเนี่ยพาไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะแล้วก็พาขึ้นเครื่องบินของตำรวจมาถึงกรุงเทพ
มาหาคุณแม่นี่ฮะ คุณแม่ที่ ไปแจ้งความไปขอความช่วยเหลือจาก คุณปวีณาหงสกุล
ประธานมูลที่ปวีณาหงสกุลช่วยเด็กและสตรี เมื่อวานนี้พามานะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
หลังจากห้าวันห้าคืนตามหาลูกสาวอยู่ตลอด ในบอยก็พาไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้
ไปชิงรถชาวบ้านก็มี ครับ จับชาวบ้านเป็นตัวประกันด้วย
สภาพมานี่แบบบอบช้ำมาเลยแต่ในบอยบอกว่าโอ้โหผมจะมอบตัวตั้งแต่แรกแล้ว
นี่ฮะตอนที่ไปคุมตัวได้จากรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เปิดเป็นโรงแรมด้วยฮะ ที่ขอนแก่นน่ะ
อยบอกผมจะมอบตัวตั้งนานแล้วแต่ว่าปอนี่แหละบอกอย่าเพิ่งมอบตัวเลย
กลัวตำรวจจะทำร้ายหรือตำรวจจะวิสามัน ไปไหนก็กอดผมตลอด
ตอนตำรวจมาจับผมในห้องเนี่ยปอยังนอนกอดผมอยู่เลย
ค่ะแล้วก็จังหวะที่ตำรวจไปควบคุมตัวเนี่ยในบอยก็พูดอย่างเดียวว่า
ขอคุยกับปอหน่อยจะคุยกับปออยากเจอหน้าปอ
ครับ แต่จากสภาพความบอบช้ำบาดแผลต่างของปอเนี่ย
แล้วสิ่งที่เธอบอกกับเราเนี่ยหนังคนละม้วนฮะ

เอาเบื้องต้นเมื่อวานนี้ก่อนนะครับหลังจากที่ปอเนี่ยได้เจอกับคุณแม่นะครับ
คือนอกจากจะกอดร้องไห้กันแล้วนะฮะ
แม่เนี่ยถึงขั้นเอามือเนี่ยลูบหน้าลูบหัวลูกสาวนะครับ
เห็นสภาพลูกสาวแล้วเนี่ยโดยเฉพาะดวงตาสองข้างนี่เขียวช้ำไปหมด
เพราะว่าถูกอดีตสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายตลอดเวลานะครับ
คือตำรวจเนี่ยไปช่วยเหลือ ปอเนี่ยมาจากนายบอยหรือว่านายวรวิทย์เตียวเจริญกิจ
วัยสามสิบเจ็ดปีที่เป็นอดีตสามีนะครับ
ลักพาตัวเธอไปจากที่ทำงานย่านพัฒนาการกรุงเทพ
ใช้ปืนบุกไปถึงในที่ทำงาน แล้วก็ขู่บังคับพาเธอขึ้นรถไป
ขับหลบหนีเนี่ยหลายจังหวัดนะฮะ ไปสุพรรณบุรีที่เป็นบ้านของตัวเองก็มี
นะหนีไปตามจุดต่างไปถึงนู่นนะฮะขอนแก่นนะครับ
แล้วก็สามารถเจรจาเกลี้ยกล่อมจนในบอยเนี่ยยอมออกมามอบตัว
แล้วก็ช่วยเหลือปอเนี่ยออกมาได้บ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ในบอยถูกคุมตัวไปสอนอคลองตันเจ้าของคดี

ค่ะดูสภาพใบหน้าและร่างกายเธอนะคะ
อิดโรยมากหน้ายังเห็นเป็นแบบ สีม่วง ช้ำไปหมดเลยอะค่ะใช่ครับ
นี่คือสภาพเมื่อคืนที่ถูกนำตัวมาถึงกรุงเทพนะฮะ

ว่าโอ้โหทำไมมันสภาพของเธอกับสิ่งที่บอยบอกนี่มันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน
ดูเบ้าตาแขนขาเนี่ยนะคะ
ครับ เอาเบื้องต้นเมื่อวานนี้ก่อนนะฮะ
คือปอเนี่ยบอกกับตำรวจนะครับ
บอกว่าก่อนอื่นเนี่ยหลังจากที่ให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจเสร็จนะ
บอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณสื่อมวลชน
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเลยที่ตามอย่างเต็มที่จนช่วยเหลือเธอได้
เธอบอกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่

เธอบอกว่าตอนหนีเข้าไปในป่าโดนยุงกัดเต็มไปหมดเลย
นี่ฮะดูโดยเฉพาะดวงตาฮะ
บอกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่

ก่อนหน้านี้ตอนที่ถูกในบอยจับไปเนี่ย

คิดว่าคงไม่ได้กลับมาหาลูก

ไม่ได้กลับมาหาครอบครัวแล้ว
ช่วงที่ถูกในบอยจับตัวไปจากที่ทำงาน
พัฒนาการตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคม

บางทีเนี่ยสลบไปเลยนะครับ

พยายามพูดคุยดึงสติ

พยายามแสดงออกเหมือนกับว่า

นี่เป็นคลิปที่ในบอยส่งกลับมา
ข่มขู่ครอบครัวน้องปอ นะ ค่ะ

บางทีสลบฟื้นมาโดนเตะโดนต่อย
วันที่สามเอาละทำเหมือนกับว่า

ก็จะบอกว่าทำไปเพราะรัก

ถ้าไม่รักคงไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้

เธอเนี่ยไปแจ้งจับในบอยเอาไว้

แล้วก็ต้องหลบซ่อนตัวอยู่อย่างลำบาก
แล้วในบอยเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ย

ค้นใช้ปืนไปจับเธอมาจากที่ทำงาน

ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรทำไมเขาถึงไม่ทำ

เคยโดนทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ

เราก็เลยไปแจ้งความ

เขาบอกว่าเขากินอยู่ลำบากก็เพราะหนู

แม่เขาต้องมาเป็นแบบนี้

ปอให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อคืนนะฮะ

คุยกับเราเปิดใจกันเลยเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุก่อคดีนี้เอาไว้นะครับ

ก็พามาที่ท้องที่เกิดเหตุสอนอคลองตันเจ้าของคดี

นะครับในบอยปฏิเสธการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

พนักงานสอบสวนวันนี้ก็ต้องเอาตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
ไปส่งสารเพื่อฝากขังระหว่างดำเนินคดี
เพราะว่าผู้ต้องหาเขาขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผน
นี่ระหว่างที่นำตัวออกมานะครับจะเอาไปส่งสารนะฮะ
สีหน้าแววตาก็ดูลักษณะแบบเรียบเฉยนะ
แต่สภาพร่างกายก็ดูอิดโรยนั่นแหละนะครับ
คาดว่าจะถูกปากสอบปากคำตลอดทั้งคืนอะ
เขาก็ไม่ขอตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นนะฮะ

เป็นสิทธิ์ของในบอยที่เขาจะพูดหรือไม่พูดนะครับ
เขาก็เงียบตลอดนะคะไม่ตอบคำถามอะไรเลย
สุดท้ายตำรวจก็คุมตัวไปส่งสารนะครับ
ขออำนาจสารอาญาพระขนงฝากขังนะครับ
คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่า
หากได้รับการประกันตัวผู้ต้องหาจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
แจ้งข้อหาทั้งหมดนะครับในบอยหรือว่านายวรวิทย์นะฮะ
ถูกแจ้งข้อหามีบุกรุกเคหสถานโดยมีอาวุธ
มีข้อหานวงเหนียวกักขังข้อหาข่มขืนใจโดยมีอาวุธ
และข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
แล้วก็ความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์แล้วก็ชิงทรัพย์ด้วยนะฮะ
เรื่องของรถต่างต่างที่ไป จี้ชิงบังคับให้เขาขับพาหนีไปอะ ใช่ค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราไปคุยกับน้องปอมาค่ะ
น้องปอเปิดใจกับทีมข่าวของเราเปิดแผลให้ดูทุกจุดเลยนะคะ

นักข่าวของเราไปคุยกับน้องปอคือน้องปอก็ไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจ
บอกว่าโอ้โหบาดแผลเต็มตัว
ตลอดทั้งห้าวันเนี่ย ที่ถูกในบอยลักพาตัวไปมันทรมานมากจริง
มาไล่เรียงดูค่ะว่าสภาพร่างกายของน้องปอเป็นยังไงบ้างนะคะ
ฟกช้ำไปทั้งตัว เราเปรียบเทียบให้ดูสภาพก่อนที่จะถูกลักพาตัวไปกับสภาพวันที่ไปช่วยเหลือมาได้ อืม
นี่นะคะดูใบหน้าสภาพก่อนและหลังนะคะ
ดวงตาค่ะเบ้าตาสองข้าง คือโดนชกตั้งแต่สองวันแรกอะค่ะ
ม่วงอย่างนี้เลยนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ
ส่วนหน้าผากค่ะ หน้าผากคือโดนปืนตบค่ะ
เอาปืนตบโขกเข้าไปที่หน้าผากแบบนี้ค่ะ
ครับ ใต้คางค่ะ ใต้คางนี่เป็นแผลแบบนี้ถูกเตะนะคะ ถูกเตะเสยปลายคางถูกต่อยเสยอะค่ะ
คางแตกแบบนี้ค่ะ แขนขวาก็โดนเตะ นี่ค่ะอุ้ยม่วงทั้งแขนนะคะ
ข้อศอกซ้ายก็เป็นแผล
เป็นแผลถลอกแบบนี้เพราะว่าถูกลากไปกับพื้นค่ะคุณผู้ชม
ส่วนหลังใบหูขวาค่ะ โดนปืนตบเข้าที่กกหูค่ะ
นี่นะคะรอยม่วงช้ำเต็มเลยที่คอก็เขียวช้ำนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะของการพยายามที่จะสู้อะค่ะ
ก็โดนบีบคอโดนอะไรครับหน้าอกก็แน่นหน้าอกนะคะเพราะว่าถูกเตะเข้าที่หน้าอกหลายครั้งจนนับไม่ถ้วน
ส่วนที่ขาค่ะที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปบ้างแล้วเนี่ยตุ่มเต็มเลย
ทีมข่าวของเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคือยุงกัดเพราะว่าถูกแบบลากเข้าป่าลากเข้าไร่คือพาเธอลากหนีไปเรื่อยอะค่ะ ครับ
เป็นยุงกัดเต็มขาไปหมดนะคะ ส่วนอาการข้างเคียงตอนนี้ก็คือน้ำตาไหลตลอดเวลาแสบตามากนะคะแล้วก็ปวดหัวด้วยค่ะคือปวดระบมไปทั้งศีรษะเลยอะค่ะ
นี่คือสภาพของน้องปอค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะปมขัดแย้งระหว่างน้องปอกับบอยเนี่ยนะคะ ก็ ทางบอยก็ยืนยันกับสื่อไปว่าให้ไปคุยกับปอเองก็แล้วกัน
โอ้โหดูดูตาคุณเขียนมาสอน ใช่นี่ผ่านมาห้าวันยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะคะ ดู แขนค่ะ อืมคือบอยบอกว่าปอเนี่ยเขารู้ดีทุกอย่างให้ไปถามปอเอาเองก็แล้วกัน ถึงว่าเธอบอกเหมือนตายแล้วเกิด ใหม่

ปอบอกว่าเธอยืนยันว่าตั้งแต่ตกลงแต่งงานกับบอย
พอคบกันมาสามปีเนี่ยนะเธอไม่เคยนอกใจนะคะ
บอยหาว่าเธอนอกใจใช่ไหมล่ะ ครับ
เธอบอกเธอไม่เคยนอกใจไม่มีคนอื่นด้วย
นี่แหละคิดไปเองหวาดระแวงว่าเธอมีผู้ชายคนอื่น
สาเหตุที่เธอตัดสินใจขอหย่ากับบอย
ก็เพราะว่าทนไม่ไหวถูกทำร้ายร่างกายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตลอดสองปีหลังแต่งงานถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดนะคะ
ท้องเจ็ดเดือนก็คือน้องเปเปอร์ค่ะ

ก็ถูกทำร้ายจนเธอต้องหนีออกจากบ้าน
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งก็คือน้องเปเปอร์นะคะ
ตอนท้องน้องเปเปอร์ในบอยยังไม่เว้นยังไม่หยุด

วันสุดท้ายเธอตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
ก็คือช่วงเมษายนปีที่แล้ว

บอยพาภรรยาใหม่มาค่ะ
คุณผู้ชมจำภาพเมื่อวานได้ไหมคะ

มีแม่กับภรรยามาหา

เขาก็มีลูกด้วยกันลูกเพิ่งอายุยี่สิบห้าวันนะคะ

เธอก็เลยโอ้โหเสียความรู้สึกมาก
เลยตัดสินใจหย่านี่คือภาพเมื่อวานค่ะคนที่อุ้มลูกมาค่ะ คือภรรยาคนปัจจุบันของบอยคือภรรยาใหม่ที่น้องปอพูดถึงอะค่ะ ไปมีลูกด้วยกันลูกเพิ่งอายุยี่สิบห้าวันนะคะ ครับครับ
เธอก็เลยบอกว่านี่แหละก็พอเธอหนีออกจากบ้านไปบอยก็มีแฟนใหม่แล้วนี่
ปอก็เลยตัดสินใจว่างั้นหย่ากันเลยดีกว่า นี่นะคะอันนี้คือประเด็นเรื่องหย่า ครับ
ส่วนปัญหาที่น้องปอแจ้งความจับบอยข้อหารักทรัพย์ ก็คือบอยเนี่ยค่ะเข้าไปขนทรัพย์สินออกจากบ้านที่จังหวัดชัยภูมิ
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่มีชื่อร่วมกัน เข้าไปในบ้านขนของไม่บอกไม่กล่าว
คิดว่าครั้งนั้นแหละที่ไปแจ้งความจับบอยนั่นแหละบอยก็เลยโมโหมากไม่พอใจ
เพราะว่าบอยเองมีคดีเก่าด้วย ที่ทำธุรกิจร่วมกันกับภรรยา
ปัญหาธุรกิจเต็นท์รถ ก็ยืนยันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแค่การเปิดให้คนเช่ารถสามคัน
ไม่ได้ถึงขั้นเป็นลักษณะโอ้โหเป็นเต็นต์รถอะไร
น้องปอบอกว่ารถสามคันที่ให้เช่าก็มีรถของบอย
รถของแม่บอยและรถของปอเอง
แต่เรื่องให้เช่ารถเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยนะมันไม่ใช่สาเหตุ
ที่ทำให้เธอตัดสินใจเลิกรากับในบอยนะคะ
มันมีเรื่องอื่นมันมีเรื่องทำร้ายร่างกายมันมีเรื่องที่บอยไปมีภรรยาใหม่ค่ะ
ก็อยากถามกลับไปเหมือนกันว่าทำไมตอนที่มาย้ายของออก
หนูไม่ได้ต้องการอะไรเลยสองวันแรกอะ

ปอทนไม่ไหวพี่ ความทรมานความเจ็บปวดมันมันบรรยายไม่ถูกพี่ค่ะ
เหมือนตายแล้วเกิดใหม่หนูได้ชีวิตใหม่กลับมา
ถือว่าโชคดีค่ะที่ยังมีสติ
คุณผู้ชมคะมีอีกประเด็นนึงนะคะเมื่อวานที่ไปรวบตัวในบอยได้
ในโรงแรมที่เป็นลักษณะคล้ายกับม่านรูดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไปเจอยาเหมือนกับยาปลุกเรื่องของสมรรถนะทางเพศอย่างนี้ค่ะ
ประเด็นนี้ค่ะคือน้องปอบอกว่ายอมรับว่าตอนที่ถูกในบอยลักพาตัวไปถูกในบอยขืนใจสามครั้ง
แต่ยาที่เจอยาที่ตำรวจเจอในบอยไม่ได้ใช้กับเธอนะคะ
เธอบอกแบบนี้นะคะวินาทีก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปช่วยอะค่ะ
ตอนนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือพยายามที่จะให้บอยอยู่ห่างจากปืนให้มากที่สุด
เพราะบอยมีปืนด้วย แต่ว่าเธอตั้งสติดีมากตลอดเวลา
มีสติมากน้องปอบอกว่าพยายามที่จะไม่ให้บอยอยู่ใกล้ปืนนะคะครับ
เธอก็เลยกอดบอยอยู่ที่ประตู
ที่บอยบอกว่านี่ไงตอนมาจับผมเนี่ยเขารักผมมากเขายังกอดผมอยู่เลย
ปอบอกว่าไม่ใช่หรอกกลัวบอยจะแบบเอามือไปคว้าปืนไงฮะ
เลยทำเป็นกอดไว้ก่อน กอดล็อกตัวไว้เลย
คือถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยนะไม่รู้ว่าบอยจะทำอะไร
ถ้าบอยมีปืนอยู่ในมือนะน้องปอบอกว่าไม่รู้ว่าบอยจะยิงเธอหรือเปล่า
บอยจะยิงตัวตายหรือเปล่าหรือบอยจะยิงใส่ตำรวจหรือเปล่า
เพราะว่าตลอดเวลาห้าวันนะคะคือเหมือนกับบอยพูดกับเธอตลอดว่า
ไม่อยากถูกตำรวจจับ จะไม่ยอมโดนตำรวจจับ ครับ
เธอบอกว่าที่เธอกอดในบอยไว้ตอนนั้นเนี่ยเพราะเธออยากจะเอาชีวิตเธอเองให้รอดค่ะ
ถ้าหนูไม่ทำแบบนั้นหนูไม่มีชีวิตกลับมานั่งตรงนี้แน่นอนค่ะพี่
ถ้าถ้าเขาถอยไปก้าวเดียวนั่นคือชีวิตหนูแล้วนะคะ
ปืนอยู่ข้างหลังค่ะพี่ ไม่ไม่ได้อยู่ที่ตัวจริงแต่วางอยู่ข้างหลัง
ทำเหมือนว่าเรายังรักเขา ยังดูแลเขาประมาณนี้ค่ะ ยัง
ประมาณว่าช่วยกล่อมว่าทุกคนยังรักเขานะยังให้โอกาสเขานะ
เขาพูดตลอดเวลาว่าถ้า

ถ้าเขาโดนจับ เขาก็ปิดชีวิตตัวเอง
และก่อนที่เขาจะปิดชีวิตตัวเองก็คือหนูต้องตายก่อน
ใช่ค่ะไม่มีไม่มีคำไหนว่าจะกลับไปมอบตัวไม่มีเลยสักคำ
เราไม่มีอะไรติดใจกันไม่มีอะไรต้องเคลียร์
คำว่าเคลียร์ใจมันจะเป็นธรรมนองที่ว่าเรายังรักกันอยู่
แต่นี่ไม่หนูไม่มีความรู้สึกที่ว่ารักเขาเลยนะคะ
คำว่าเคลียร์ใจไม่ใช่ประเด็นนี้เลยมันเป็นแค้นใจ
โอ้โห คือยิ่งฟังเรื่องราวที่น้องปอเปิดใจกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยคือพูดถูกเลยว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่

นอกจากถูกทำร้ายถูกในบอยขืนใจด้วยนะฮะ คือ ค่ะ

ผู้ชมครับเป็นอดีตภรรยาก็ไปขืนใจเขาไม่ได้

ต่อให้เป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายยังไปขืนใจเขาไม่ได้เลยนะฮะ
นี่ฮะแล้วถ้าไปดูเรื่องของสิ่งของต่าง
อย่างเช่นยาเสริมสมรรถภาพทางเพศที่เจอในห้องพักของในบอยเนี่ยนะฮะ
คือมันก็จะย้อนไปถึงประวัติทางคดีของในบอยนะครับ
เพราะว่าประวัติทางคดีเนี่ยหรือแม้แต่ตัวในบอยเองเนี่ย

บอกว่าเนี่ยอ๋อยาพวกนี้เนี่ยผมก็มีไว้แล้วผมเนี่ยเคยก่อเหตุ
ข่มขืนนักร้องสาวคนหนึ่งในพื้นที่อำเภออูทองสุพรรณบุรีด้วย

ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวว่าในบอยถูกจับตัวได้นะครับ
มีหญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีเธอเป็นอดีตนักร้องของร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปที่สพอูทองเลยฮะ
ไปหาพนักงานสอบสวนบอกขอแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่อยู่ในข่าวหน่อย
ผู้ชายที่ชื่อในบอยเนี่ยนายวรวิทย์เตียวเจริญกิจวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เพราะเธอดูข่าวแล้วเธอจำได้ เธอบอกว่าเมื่อช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ตอนนั้นเธอยังทำงานร้องเพลงอยู่ที่ร้านอาหาร
บอยคนนี้มาเที่ยวที่ร้านนะแล้วก็มาพูดจากับเธอลักษณะแบบ
จะขอร่วมหลับนอนด้วย แต่เธอปฏิเสธ ทีนี้ในบอยก็ จะกลับแล้วนะ
เช็คบงเช็คบินจะกลับเธอก็ทำตามหน้าที่ก็เดินไปส่งลูกค้าที่รถ
แต่พอไปถึงรถในบอยใช้ปืนขึ้นมาขู่บังคับ
พาเธอขึ้นรถ แล้วพาไปข่มขืน หลังจากนั้นก็พากลับมาส่งที่ร้าน ค่ะ
โดยขู่เอาไว้ว่าในบอยเนี่ยรู้จักตำรวจนะถ้าแจ้งความเมื่อไหร่เนี่ยโดนทำร้ายแน่
เธอก็เลยต้องเก็บงำเรื่องนี้มาตลอดทีนี้พอเห็นข่าวอ้าว นี่คนนี้นี่ถูกจับแล้วนี่
เธอจึงตัดสินใจมาแจ้งความครับ
เขาไปเที่ยวที่ร้านค่ะ แล้วก็เขามานั่ง แล้วก็ เขาก็มาให้พวงมาลัยค่ะ
หนูก็ไปส่งเขาที่รถ เขาก็เลยชวนหนูไปนอนด้วย
หนูเลยบอกว่าหนูไปไม่ได้หนูเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ
ก็ ให้ให้ได้รับโทษถึงที่สุดนะคะ
อายัดตัวแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับที่สนคลองตันแจ้งข้อหาเรื่องของน้องปอไว้แล้วนะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับเพื่อนของในบอยคนนึงนะคะ
คือตอนที่ในบอยเนี่ยกำลังหนีอะค่ะ
ฉุดน้องปอจากที่ทำงานที่กรุงเทพหนีไปเรื่อยไปสุพรรณบุรี
ชิงรถกระบะจับตัวประกันเข้าอุทัยธานีนครสวรรค์เพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่น
พอเข้าเขตขอนแก่นนะคะเข้าพื้นที่อำเภอพล
บอยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนคนนึงขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในแมนนะคะ
แมนบอกว่าผมก็เกลี้ยกล่อมให้บอยปล่อยตัวประกันนะ
แต่ไม่สำเร็จในแมนบอกว่าในบอยขับรถกระบะไปที่บ้านเขาค่ะ
ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะตัวในแมนนั่งอยู่ในบ้าน
น้องสาวมาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเห็นรถในบอยขับวนไปวนมาอยู่สี่ห้ารอบแล้ว
ตอนแรกคิดว่าเป็นลูกค้าจะมาซื้อของที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำ
บอยจอดรถข้างบ้านเลยในแมนบอกผมก็ออกไปดูในใจคิดเลยนะ
ขอเถอะอย่าให้เป็นในบอยเลยอย่าให้เป็นในบอยเลย
รถมันเหมือนกับในข่าวเลยอันนี้ตามเส้นทางที่ในบอยหลบหนีนะคะ
ตามแผนผังนี้ครับในแมนบอกว่าภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่ในบอย
เพราะดูข่าวตลอดเลยนะทีนี้ พอเดินไปที่รถ
คนที่เปิดกระจกรถในบอยจริง ในบอยจริงๆแล้วในแมนบอกว่ามองไปในรถนะคะ โอ้โห
แต่ละคนที่อยู่ในรถสภาพคืออิดโรยมากคงจะหิวข้าวอะค่ะ
ในบอยขอให้ในแมนช่วย ในแมนบอกว่า ผมก็บอกในบอยนะว่าพอเถอะ อืม
เรื่องมันเลยเถิดแล้วหยุดเถอะปล่อยตัวประกันที่ไหนก็ได้
เดี๋ยวจะตามไปรับเนี่ยสงสารตัวประกันเขา
อยเองก็มอบตัวเถอะติดคุกไม่กี่ปีแล้วเริ่มต้นใหม่
ออกมากลับตัวกลับใจ เขาบอกว่าพยายามจะพูดประมาณนี้แหละ
แต่ไม่กล้าจะคุยเยอะเพราะบอยก็มีปืน
กลัวคุยไปคุยมาเกลี้ยกล่อมไปเกลี้ยกล่อมมา
กลัวบอยจะโมโห โอ้โหเดี๋ยวมันยิงขึ้นมาทำไง
ใช่เพื่อนคนนี้ในแมนคนนี้บอกว่า
ก็สงสารตัวประกันที่อยู่ในรถทุกคนดูหิวดูเหนื่อยมาก
ก็เลยให้เงินไปสามร้อยส่วนคุณยายที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ
ก็คือตัวประกันอะนะคะ ก็พยายามจะบอกนายแมนนะว่า
ช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย ในแมนบอกผมก็บอกบอยว่า
เถอะปล่อยตัวประกันเถอะปล่อยตรงไหนก็ได้เดี๋ยวตามไปรับเอง
เนี่ยค่ะพอให้เงินบอยไปสามร้อย บอยก็ไปนะคะ ครับ
แมนคนนี้บอกว่าผมก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ตามไปหาตัวประกันนะคะแต่ก็ไม่เจอ
มันเลยเถิดแล้ว ผมบอกว่าพอหยุดแล้วก็เอาตัวประกันลงลงให้เขาสงสารเขา อืม
เขาได้เล่าให้ฟังไหมครับว่าทำไมเขาเขาถึงทำอย่างนั้น
ไม่ได้สนทนากันขนาดนั้นพี่

แค่ผมเอาตังค์ให้สามร้อยแล้วก็ให้ไอ้ให้
ไปเร็วที่สุดเพราะว่าผมก็ต้องป้องกันครอบครัวเหมือนกัน

พอรู้ข่าวว่าในบอยปล่อยตัวประกันที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น

เพื่อนคนนี้ในแมนคนนี้ก็บอกว่าเอาจริงนะ

เพราะว่าก็เป็นเพื่อนกันไม่เท่าไหร่แบบไม่ได้สนิทอะไรกันมาก

แต่เป็นจังหวะที่บอยไปขอความช่วยเหลือพอดีในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
รู้จักกันปีเดียวยังอุตส่าห์มาหาเขานะ อืมนะ
ส่วนนี้เป็นพยานในพื้นที่ต่างญาติพี่น้องในพื้นที่ต่างนะฮะ

เป็นภาพเก่าที่เรา เคยสัมภาษณ์เอาไว้นะครับ